อยากฟังคอมเมนต์เหมือนกันในมุมคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง

เดี๋ยวจะมีกระทงมาให้ดูสองกระทง
แล้วก็กลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลมากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ดูกันหน่อยคือกระทงเบอร์แปด
หมายเลขแปดเนี่ยได้ที่๑
ทางซ้ายนี่นะ ใช่มีทูบมีเทียนเนี่ยนะครบนะ

กระทงเบอร์สี่ดูอลังการ
น้ำแข็งเมื่อกี้เนี่ย
ถ้าไม่ได้มีผลการตัดสินแปะมาข้างบนเนี่ย

เชื่อแหละหลายคนอาจจะคิดว่า

มีคำอธิบายไหมมีคำอธิบายจากอาจารย์ศิลปะ

มีหลักเกณฑ์มีอะไรอย่างนี้ไหมที่คณะกรรมการเขากำหนด
อันนี้ต้องดูนะว่าจริงแล้วหลักเกณฑ์ก็คืออะไร
เพราะว่าคือบางคนบอกว่าที่หนึ่งสมมง
ที่สองอะอีกอันหนึ่งคือได้ทั้งแบบใช้โฟมใช้ของปลอม
ควรจะตกรอบถูกต้องแล้ว

บางคนก็จะบอกว่าเอ๊ะเบอร์สี่ดูเหมือนเป็นแบบพระธาตุหรือเปล่า

บางคนบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยทูบเทียนครบนะ
อันนี้มันก็เป็นความคิดเห็นในโลกโซเชียลนะ
แต่เรื่องนี้ต้องโทรไปถามค่ะ
โทรถามกำนันหน่อยว่าเอ๊ะเรื่องนี้นี่สรุปมันยังไงกันแน่

คุณผู้ชมฟังนะ เขากำหนดหลักเกณฑ์เขากำหนดคุณลักษณะของกระทงที่เข้าประกวดเอาไว้ ครับ

แล้วกระทงเนี่ยต้องสามารถลอยน้ำและทรงตัวในน้ำได้ดี
เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมนี่นะเบอร์แปดนี่นะที่ชนะนะ

ใช่แล้วก็เน้นวัสดุจากธรรมชาติ
มีองค์ประกอบครบถ้วนอันนี้คืออยู่ในหลักเกณฑ์ดอม
ทูบเทียนเครื่องสักการะบูชา
เนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นไอ้ที่เป็นประเด็น
คือกระทงจากหมู่แปดกระทงเบอร์แปดที่บ้านนาสแบงเนี่ย

แล้วกระทงจากหมู่สี่บ้านหนองเป้าเนี่ย
ที่บอกว่าที่บอกว่าตกรอบคือได้รางวัลชมเชยนะ
กำนันบอกว่ากรรมการมีสี่คน
เป็นคนจากภายนอกหมดเลยตัดสินด้วยความยุติธรรม
แล้วเงินรางวัลเนี่ยคืออันดับหนึ่งได้พันห้า
รางวัลชมเชยอีกหกหมู่บ้านเนี่ยจะอยู่ที่ห้าร้อยบาท
แล้วไอ้ประเด็นที่มันเป็นประเด็นเพราะว่าอะไร
กระทงจากหมู่แปดที่ได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่ะ

เขาบอกว่ามันเข้าหลักเกณฑ์ทั้งหมดแล้ว
เพราะว่าอะไรกระทงทำมาจากมะละกอ
ธรรมชาติป่ะ ธรรมชาติมีความคิดสร้างสรรค์อะและทรงตัวในน้ำได้เออธรรมชาติ
อีกอย่างหนึ่งมีดอกไม้ทูบเทียนครบถ้วน
คุณผู้ชมและที่สำคัญชาวบ้านเนี่ย
เขาก็ร่วมกันประดิษฐ์กระทงขึ้นมาเอง
อันนี้คือจากหมู่แปดนะ
ส่วนหมู่สี่เนี่ยที่ได้รางวัลชมเชยเพราะอะไร

คือเขาบอกว่าข้างในกระทงเนี่ยทำมาจากโฟม
แล้วเวลาเอาไปลอยน้ำมันทรงตัวในน้ำได้ไม่ดีไง
ลักษณะเนี่ยมันจะเหมือนกับพานใบสีสุขวัญทั่วไปอะค่ะ
อันนี้คือความชัดเจนนะมันมีหลักเกณฑ์อยู่
แล้วกระทงจากหมู่แปดมันครบตามหลักเกณฑ์